คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึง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
แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้มันเดือนกว่าจะสองเดือนแล้ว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

ประสบอุบัติเหตุจนต้องสูญเสียขาทั้งสองข้าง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

ผมก็ครับปกติของผมที่ผมเคยไป ทำงาน
เพราะไปทุกวันมันก็ไม่มีอะไรนะครับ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
ผมไปผมก็ไปตกทางต่างระดับ เราก็เสียหลักล้มลงครับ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

ไม่ได้รับการเหลียวแลและเยียวยาจากคู่กรณีตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุ
คนขับรถบรรทุกหกล้อคู่กรณี